ถึงเรื่องของยามเช้าตื่นมาเช้าเราก็ต้องหาอะไรทานอะไรรองท้องกันหน่อย
เมนูยามเช้าที่หลายคนชอบทานอร่อยดีมีประโยชน์ก็คือโจ๊ก
ดิฉันไปส่องมาคุณผู้ชมส่องเจอร้านโจ๊กร้านหนึ่งเขาบอกอุ้ยขายดีคิวแน่นคิวยาว
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องด้วยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะอย่าบังหน้าร้านนะคะ คิวแรกมาเลยค่ะ ดีมากค่ะ
รับอะไรดีคะ อ๋อใส่ไข่ใส่ทุกอย่างเนาะเครื่องในใส่ได้เนาะ
กี่ถุงคะพี่ ห้าเลยเหรอคะ โอเคต้องรอหน่อยนะคะแม่ค้ามือใหม่ค่ะเขาจะ

ค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่าบังหน้าร้านค่ะอย่าบังหน้าร้าน
รับบัตรคิวด้วยคนเยอะคนเยอะนิดนึงค่ะคุณลูกค้าเต็มร้านเลยคุณค่ะคุณชนะคุณยังไงคะคุณต่อคิวค่ะอย่ามาแซงค่ะคุณ
น้องใบตองผมยังไม่เห็นลูกค้าสักร้านผมว่าเจ้าของร้านน่าจะไปหมดแล้วล่ะ
ลูกค้าคะเจ้าของร้านไม่ไปค่ะเจ้าของร้านอยู่แต่ไม่มีคนอื่นอยู่เลยนอกจาก เจ้าของ ร้าน อะไร อะไร ไปอะคะ แกแก
แกเป็นยังไงแกดูเหมือนแกไปแกไปหมดแล้ว ไม่ใช่ที่แกออกมาขายแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม แกเรียกลูกค้าไง ทำไม
เป็นลูกค้าทิพย์ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เที่ยวทิพย์นะแกบอกว่าขายของยังมีลูกค้าทิพย์เลยอะ เฮ้ยลูกค้าทิพย์
คือช่วงเช้าเนี้ยโจ๊กเขาเรียกว่าขายกันเช้าเช้าเนอะเช้าเช้าเนี้ยมันว่างอ่ะแม็กค้าบอกลูกค้ายังไม่มาก็ต้องซ้อมจัดคิวเผื่อเผื่อถ้าเกิดลูกค้ามาเยอะทำไงอ่ะเนี้ยซ้อมจนหลับอ่ะจริงจริงซ้อมจนเผลียซ้อมจนเหนื่อยไม่ได้ขายเหนื่อยนะอ่ะซ้อมพูดคนเดียวเหนื่อยรอลูกค้าจนหลับ
คือเขาอ่ะเหมือนเหมือนแบบว่าช่วงเนี้ยสถานการณ์โควิดเขาก็เลยมาเปิดร้านขายโจ๊กพอเขาเปิดร้านขายโจ๊กเขาก็หาจุดขายด้วยการที่เขาเป็นคนแบบว่าติดตลกเป็นคนขำอะไรอารมณ์ดีอารมณ์ดีเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับร้านขายโจ๊กร้านโจ๊กหมูชาลีของเขาเนี่ยนะออกมาในติ๊กต๊อกคุณดิฉันจะบอกว่าตอนนี้เอาดีพูด

ฉันมีโอกาสเลยฉันจะไปสั่งเขาเหมือนกันนะเนาะเดี๋ยวจะไปยืนคุยกับเขาสักห้านาทีผมจะบอกให้ถ้าคุณไปกินร้านเขาเนี่ยถ้วยเดียวถุงเดียวไม่พอหรอกทำไมอ่ะอร่อยเขาให้น้อยถุงนิดเดียวเขาให้ตามมาตรฐานตอนนี้ฉันได้เจอคลิปหนึ่งเขาบอกว่าใครที่มีความรู้เรื่องของการต้มไข่ให้ได้มาตรฐานบอกเขาสิเขาบอกวันหนึ่
เขามีความสามารถเขาขายดี ค่ะแม่ค้าอารมณ์ดีลูกค้าก็ happy ด้วย